ทุกผู้ชมครับเอาใครเคยผ่านไปผ่านมาตามแยกต่าง
จะเจอคนที่มาเช็ดกระจก ค่ะ อ่าบางทีเราก็ให้เขาเช็ด
แล้วก็ให้สตงสตางค์อะไรเขาบ้างแต่ว่า
คนนี้เขาบอกว่าเขาไปเจอตรงเนี้ยไม่ให้เช็ดกระจก ค่ะ

นี่ครับเขาก็พยายามถอยไม่ให้เช็ดกระจกกลับถูกต่อว่าด่าทอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเจ็ดธันวาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วบอกว่าขอเตือนภัยหน่อยมีผู้ชายพยายามมาเช็ดกระจก
พอไม่ให้เช็ดก็มาพูดจาไม่ดีใส่ก็ขอเตือนภัยผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
นี่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่ตรงนี้เป็นขาประจำ ค่ะ
เป็นขาใหญ่ขาประจำแถมท้าให้บอกให้ไปฟ้องตำรวจเลย
หลังโพสต์คลิปไปไม่นานคนมาแสดงความเห็นเยอะครับ
ส่วนใหญ่บอกว่าตรงนี้เนี่ยแยกนี้เนี่ยเขามีหลายคนนะไม่ใช่แค่ผู้ชายคนนี้คนเดียว
ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ บางคนก็บอกว่าเคยเจอแถวแยกรัชโยธิน
ต้องรีบเอาเหรียญในรถเนี่ยให้ไป กลัวจะถูกขูดรถ นะอีกคนก็บอกผมบอกไม่เช็ด
ถูกคมขู่เหมือนกันบอกเดี๋ยวจะแทงให้ไส้แตก นี่อย่างนั้นเลยฮะ นี่ฮะพอไปแจ้งตำรวจก็
เรื่องก็เงียบหายไปนะแล้วพวกนี้ก็วนเวียนอยู่ที่เดิมแบบนี้นี่แหละนะครับ
ฝั่งถนนลาดพร้าวสิบเก้านะฮะตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับก็ไปรอดู
แก๊งเช็ดกระจกคุณศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งแต่เที่ยงคุณเดี๋ยวมาสอน
ไม่เจอใคร นะจนประมาณสักเย็นอะบ่ายสามห้าสิบอะนะครับ
ก็เจอผู้หญิงสองคนปรากฏตัวอยู่ที่เกาะกลางถนน
นะฮะในมือนี่ก็ถือที่เช็ดกระจกเอาไว้มีขวดน้ำขวดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเขาก็ลักษณะเหมือนกับระวังแล้วเริ่มระวังผู้สื่อ
หรือว่าสื่อมวลชนอะไรแล้วอาจจะเห็นว่าคลิปมีการเผยแพร่ออกไป
เขาก็ไปเลยฮะสักพักนึงเจอผู้หญิงอีกคนนึง
ทีนี้ถือพวงมาลัยมาเดินขายอยู่ที่เกาะกลางถนนนะฮะคนนี้นะฮะ
ซึ่งเขายอมคุยด้วยนะครับ พี่ผู้หญิงคนนี้เขาคุยแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า ค่ะ
ตัวเธอเนี่ยขายพวงมาลัยอยู่ที่สี่แยกรัฐพร้าวฝั่งถนนรัชดา
วันนี้มาขายมาขายฝั่งลาดพร้าวเพราะเห็นว่า
ฝั่งนี้วันนี้ไม่มีใครมาขายของอะไรไม่มีใครมาเช็ดกระจก
วันนี้เนี่ยมันมีข่าวไงแชร์ในโซเชียล
ก็คาดว่ากลุ่มเช็ดกระจกเนี่ย อาจจะกังวลหรือว่ากลัวอะไรก็เลยไม่มากันนะ
ปกติเนี่ยตัวเธอบอกว่าเธอก็ไม่เคยคุยกับแก๊งนี้หรอก
ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างทำมาหากินไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน
แต่ยอมรับว่าแก๊งนี้มีกันหลายคนมีเป็นสิบคนได้
แล้วแบ่งกันเป็นโซนแยกกันเช็ดกระจกตามแยกต่างนะฮะ
แล้วมันก็มีปัญหาแบบที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยอยู่บ่อย
พี่เห็นว่าไม่มีคนไม่มีพวกเด็กเชียร์รถพี่ถึงมาขายไงแต่
ถ้ามีพี่จะไม่เคยมาขายที่นี่จะไม่มาขาย
เพราะว่ามันก็ไม่อยากข้ามเขตใครเขตมันนะ
โทษเราก็ขายตรงนู้นเขาก็ขายของเราตรงนี้อย่างนี้

เท่าที่พี่แบบผ่านเห็นนะบางคนเขาก็ดีนะ
เขาเช็ดเด็กบางคนแบบว่าเขาปัดมือเขาก็ไม่เช็ดนะเขาก็ไม่เช็ด
แล้วแต่เขาไม่ได้บังคับอะแต่เราก็ไม่รู้แล้วแต่คนนะ
เขาไม่ได้บังคับอย่างบางคนแบบว่าเต็มใจให้เช็ดเขาก็เช็ด
นั่นแหละเขาก็ให้ให้สตังค์อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเด็กด่านะไม่เคยเห็นนะ
เพราะว่าส่วนมากจะเจอกับผู้หญิงแต่ไม่เคยนี่กับผู้ชายอย่างนี้
เราไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่ารู้จักกลุ่มนี้ที่ถูกแชร์ในคลิปเป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าอยู่แถวนี้มานานแล้วคนที่เป็นข่าวเนี่ยเพิ่งเห็นหน้าได้แค่สี่ห้าวันนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากับตัวภรรยาของคนที่เป็นข่าวนี่ที่ไปเช็ดกระจกแล้วก็ทะเลาะเสียงดังกลางสี่แยกก็มีนะครับ
ก็ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เห็นกันอีกนานชาวบ้านบอกนะฮะ
ส่วนแก๊งนี้ไม่ได้มีแค่สองสามคนนะครับมีเป็นสิบกระจายตามแยกต่างมากันสามช่วงนะ
ช่วงแรกคือเจ็ดถึงสิบโมงเช้านะครับจากนั้นก็เป็นช่วงบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงหลังสิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป นี่ฮะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะออกมาเช็ดกระจกตามแยก ค่ะ
ก็เป็นช่วงที่รถเยอะด้วยนะรถติดตรงนั้นนะครับ
พฤติกรรมคือเดินไปเช็ดกระจกรถที่จอดติดไฟแดงแล้วก็ขอเงินคันไหนไม่จ่ายก็จะถูกต่อว่าเคาะกระจกด่า
รายได้เนี่ยเคยถามถามนะชาวบ้านแถวนั้นบอกหนึ่งในแก๊งเนี่ยบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณพันห้านะ หนึ่งพันห้า โอ้โห
บาทต่อวันนะครับต่อคนนะฮะ ทำให้แก๊งนี้เนี่ยก็เลยมากันมากขึ้นมากขึ้น
ตั้งแต่เด็กตัวเล็กนะอายุต่ำกว่าสิบห้าก็มีกลางคนวัยรุ่นก็มีคนแก่ก็มี
ตำรวจเคยมาปรามแล้วพอมาปรามก็กลับมาอีก
แต่ก็มีก็มี แบบว่าที่เคยที่ว่าเขาร้องเรียนไปอะเนาะว่าเด็กเด็กไปด่าเขาอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเช็ดแล้วไม่ให้เงินคือว่าเขาไม่ให้เช็ดแต่น้องก็ฝืนเช็ดเขาก็ไม่ให้ตังค์
ก็มีการว่าไปด่าเขาอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็เมื่อก่อนนี้บ่อยแต่เดี๋ยวนี้ก็ห่างแล้วแล้วก็บางครั้งก็เช็ดไปเนี่ย
รถเขาก็มีรอยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยตำรวจก็ลงมากวดขัน
คนไทยเลยค่ะไม่ได้ต่างชาติคือว่าเด็กที่เขาไม่ได้เรียนหนังสืออย่างนี้
คือว่าเขาไม่เรียนหนังสือเขาก็มาหารายได้กันคือว่าสบายอย่างนี้
พูดถึงว่าตอนนี้เยอะไหมเยอะ เยอะเยอะมากขึ้นกว่าเดิม
แก๊งเช็ดกระจกวันนี้เราเจอสองคน คุณศักดิ์สิทธิ์เจอสองคน ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ยอมคุยด้วยฮะมาสักช่วงบ่ายแก่
ก็อาจจะกำลังทำมาหากินอะไรอยู่ตรงนี้
ก็เลยไม่ได้คุยด้วยกันนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
เผื่อใครพบเจอนะฮะ ครับ นะคะ คุณผู้ชมมาดูความ